มาดูเรื่องของการซักซ้อมการเคลื่อนย้ายกันหน่อยนะคะ
ซักซ้อมแผนเคลื่อนย้ายทั้งสิบสามชีวิต
ซึ่งติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนตอนนี้

สำหรับผู้สูญหายด้วยเปรย์สนามออกมาทีละคน

จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการฉุกเฉินกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็จะเข้าไปตรวจสอบอาการเบื้องต้น

เราก็ต้องไปดูก่อนนะคะว่าอาการเขาเป็นยังไง
คือคัดแยกเบื้องต้นก่อนโดยหมอภาค
ใช่ ซึ่งบางทีอธิบายไปคุณผู้ชมอาจจะนึกภาพตามไม่ออกเดี๋ยว
ไทยรัฐทีวีเรามีกราฟิกมาให้คุณผู้ชมอธิบาย

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
ซักซ้อมแผนเคลื่อนย้ายทั้ง สิบสาม ชีวิต
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั้น

เจ้าหน้าที่จะเคลื่อนย้ายผู้สูญหาย
ด้วยเปรย์สนามออกทีละคน

จะเข้าไปตรวจสอบอาการเบื้องต้น
ของผู้ประสบเหตุทั้งสิบสามคน
ก่อนประถมพยาบาลปิดสำลีที่ตา
เพื่อให้ดวงตาปรับสภาพสำหรับรับแสง
เนื่องจากผู้ประสบเหตุอยู่ในที่มืดสนิทมาแล้วหลายวัน

ลำเลียงขึ้นรถพยาบาลที่จัดเตรียมไว้ทั้งหมด สิบสาม คัน
โดยรถหนึ่งคันจะใช้เคลื่อนย้ายผู้ประสบเหตุหนึ่งคน
ภายในรถจะมีแพทย์จากกระทรวงสาธารณสุข
ตำรวจและทหารคอยดูแล
นอกจากนี้ยังมีพยาบาลและผู้ช่วยประจำรถ

ตั้งแต่การเคลื่อนย้ายผู้ประสบเหตุ
จากปากถ้ำจนขึ้นรถพยาบาล
ใช้เวลาประมาณสิบนาที
โดยรถพยาบาลจะขับไปตามเส้นทางที่กำหนด
ซึ่งขณะทำการเคลื่อนย้ายนั้น
จะทำการปิดการจราจรชั่วคราว
กันรถที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่

ถูกนำตัวส่งไปยังจุดคัดกรองผู้ป่วยได้โดยเร็ว
ซึ่งการเดินทางในขั้นตอนนี้
ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาที

เมื่อเช้านี้ทดสอบทุกกระบวนการ
ตั้งแต่การนำออกจากถ้ำนะครับ
การส่งจากนำออกจากถ้ำมาแล้ว

ส่งเข้า รถพยาบาลได้อย่างไร
แล้วก็มีการสแกนการตรวจการคัดกรอง
ว่าผู้เจ็บแต่ละระดับของการที่เจ็บป่วยเป็นอย่างไร
จนถึงกระทั่งการคัดกรองเสร็จแล้ว
เราจะตัดสินใจส่งการเจ็บป่วยในระดับนั้น
ที่หมอตัดสินใจว่าจะส่งผู้ป่วย
ไปที่โรงพยาบาลใดในระดับของเลเวลใด
ซึ่งเรามีเตรียมความพร้อมไว้เกือบจะทุกโรงพยาบาลในรอบนี้
นะครับตั้งแต่แม่สายไปแม่จันท
โรงพยาบาลที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติภารกิจนี้
เมื่อถึงจุดคัดกรองหรือเต็นต์พยาบาลแล้ว
จะตรวจประเมินอาการโดยแบ่งเป็นสามระดับ
ระดับอาการ หากพบว่ารายใดได้รับบาดเจ็บสาหัส หรืออาการหนัก ก็จะนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ด้วยเฮลิคอปเตอร์ที่จอดรออยู่บริเวณลานจอด
โดยจะใช้เวลาเคลื่อนย้ายจากเต็นท์
ไปยังสนามจอดเฮลีคอปเตอร์ประมาณ สิบ นาที
และใช้เวลาอีกประมาณ สิบห้า นาที
เฮลิคอปเตอร์จะบินถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ส่วนรายใดที่อาการไม่รุนแรง
ก็จะตรวจร่างกายเพื่อประเมินความพร้อม
ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ก่อนอนุญาตให้กลับบ้านได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน